นี้เป็นเรื่องวุ่นคนกับหมา
คือคนเนี่ยด่าหมาแต่มันกลายเป็นเรื่องบิ๊กเรื่องใหญ่เลยค่ะ
กลายเป็นเหมือนกับคนเนี่ยแหละทะเลาะกับคนด้วยกันเองนะคะ

หมาจะกัดหนู หนูบอกว่าหมาจะกัด

หนูไม่รู้ใครเป็นเจ้าของเพราะหมาอยู่บนถนนหนูต้องด่าหมาบนถนน

แล้วหมากัดหนูจะให้หนูทำยังไงยกมือไหว้หมาเหรอ

ไม่ใช่ หมาจะกัดอยู่บนถนนหาว่า
ด่าเกินไป หมา
แกอยู่บนถนนหากูด่าหมาเกินไปเนี่ยดูดิดูดิทำแบบนี้ได้ยังไงมากวักมือเรียกแบบเนี้ย ใช่เหรอ

ค่ะ คลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงมันยาวตั้งสามนาทีกว่านะ

คือเรื่องที่เถียงกันสามนาทีกว่ามันไม่มีเรื่องอื่นหรอกค่ะ
เถียงกันไปกันมาเรื่องผู้หญิงคนนึงมาด่าหมากลางถนนเพราะว่าหมาจะกัด
แล้วลุงก็เลยบอกว่าเอามาด่าอย่างนี้ได้ยังไงด่าเกินไปนะ
คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่จะขำอะ
ว่ามันเหมือนเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ทำไมเถียงกันได้อยู่ตั้งนานน่ะนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุที่ซอยวัดโบดการร้องตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนครนายกค่ะ
ก็ไปถามคู่กรณีทั้งสองคนว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมาเถียงกันเรื่องด่าหมาอยู่ตั้งนาน
ก็ไปฟังทางลุงเกดก่อนละกันอันนี้ขอสงวนชื่อจริงนามสกุลจริงอะนะคะ
ผู้ชายในคลิปบอกว่าเลี้ยงดูหมามาสามตัวปีกว่าแล้วล่ะ
เมื่อวานลุงกำลังดักข่ายหาปลาได้ยินเสียงคนยืนด่าอยู่หน้าบ้านนานกว่าห้านาที
ลุงก็เลยเดินออกมาดูก็อย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
แล้วคุณลุงบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกเป็นครั้งที่สองแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ขับรถด่าหมาที่ตัวเองเลี้ยงไว้
ต่อไปถ้ามีปัญหาเรื่องหมาอยากให้เข้ามาบอกและพูดคุยกับลุง
ถ้าหากหมาไปกัดหรือทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยลุงยินดีรับผิดชอบและดูแล
แต่ไม่ใช่มาด่าหมาลุงแบบนี้คุณลุงบอกไม่ได้
ฉันเจ็บแค้นนะคะมาด่าหมาได้ยังไงเอาฟังเสียงคุณลุงหน่อยค่ะ
ไปไล่เขาหรือไงเราก็ไม่เห็น มันก็ด่าเจียวไปเที่ยวหนึ่ง ไม่นั่นพอเที่ยวสองลุงอยู่หลังบ้าน เอารอบออก มันมายืนด่าอยู่ตรงนี้นาน แล้วก็เอ๊ะใครว่ามาโวยวายหน้าบ้าน แล้วก็ออกมา ครับ ครับ อืม
ครับ มันก็มาถามจะมาถามมันมันก็ขี่รถไปแต่มันโวยายมันด่ามาก ด้านนางสาววรพรศรีเพียงจันทร์เจ้าของคลิปค่ะ ก็บอกว่าเธอใช้รถใช้ถนนทางเข้าหมู่บ้านหลังวัดโบสถ์เป็นประจำทุกวัน
แล้วก็โดนหมาเนี่ยไล่กัดที่เธอต้องถ่ายคลิปไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
เพราะลุงโบกมือเรียกให้จอดแล้วถือมีดออกมาด้วย
คือเธอก็บอกว่าเธอแค่ด่าหมาจริงไม่ได้ด่าใคร
ตัวที่ชอบวิ่งไล่เธอคือหมาตัวสีขาว
ถ้าลุงบอกว่าถ้าหมาทำให้เกิดอันตรายยินดีจะรับผิดชอบ
ตัวเองเนี่ยบอกว่าไม่ได้อยากได้เงินแต่ต้องการความปลอดภัยค่ะ
แล้วก็เลยฝากบอกคุณลุงว่าช่วยดูหมาหน่อย
ให้หมาออกมาไล่คนบนถนนเลี้ยงแล้วก็ให้อยู่ในบ้านดีกว่านะคะ
ฟังเสียงของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยค่ะ คือคุณลุงไม่ได้มีแบบแก้ปัญหาโดยการที่ว่าเออเดี๋ยวลุงจะล่ามให้ลุงจะดูให้ถ้ามามาอีกทีแต่ลุงแค่ให้บอกว่าเราด่าหมาเกินไปเราด่าหมาเกินไป ซึ่งวิธีนี้ไม่ใช่แบบเหตุผลทางออกของเขาแล้วครั้งสุดท้ายที่เราก่อนเราจะกลับเขาบอกถ้ามีอีกทีนะมึงเจอแน่อะไรเงี้ยคือคำว่าเจอแน่ของเขาว่ามันคืออะไรเราก็อยาก ใช่ เขาทิ้งไว้ด้วยคำขู่ใช่ไหม เนี่ยค่ะ

ส่วนเจ้าของสุนัขยังไงก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ
เพราะว่าออกมาไล่คนอื่นมันก็อันตราย
คือถ้าคนเขากลัวขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา
มันมีโอกาสล้มรถล้มได้ด้วยนะคะ